ไปเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นเสียดังอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ย

คือเป็นคนสุรินไปทำงานภูเก็ต
เริ่มแรกเป็นเด็กบริการในห้องน้ำ
คือเป็นเด็กสับหลังค่ะเวลาลูกค้าเข้าไปเข้าห้องน้ำ
ก็จะมีเด็กมาคอยนวดคอยโปะผ้าเย็น

ก็อ่านมาเราก็ไปตามอ่านมา

จากนั้นคือได้เงินเดือนก็เก็บไว้
จนมาประมูลงานเด็กห้องน้ำทั้งหมดเอง

เอาเงินที่ได้ไปซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย
ซื้อแล้วขายต่อมีเงินทองอะไรขึ้นมา
เปิดผับ เปิดอะไรพวกนี้ รวย
โกโก้จนเป็นผู้มีอิทธิพล

คือเขาบอกว่าคดีของเสียอ้วนเนี่ยเยอะมากเยอะ
ไม่รู้ว่าทำไมทุกวันนี้ยังอยู่รอดได้
ภูเก็ตนี่บอกเป็นผู้มีอิทธิพลเลยนะครับ
สังคมออนไลน์ก็เลยมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง

พร้อมกับพวกรุมทำร้ายร่างกาย
ค้อนทุบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ล้มไปนอนกับพื้นโดยไม่สนใจใครเลย

แล้วก็ยังอยู่รอดปลอดภัยมาได้นะครับ

ในเพจดังพร้อมกับระบุว่า
นี่เป็นเหตุการณ์ที่อ้างว่าในภาพ

กับพักพวกที่ก่อเหตุในพื้นที่ภูเก็ตนะครับ
ระบุข้อความบอกว่าสังเกตชายเสื้อดำร่างทวม
ค้อนไล่ตีชายชาวต่างชาติ

ฝรั่งร่วงคามือก่อนจะรีบเดินชิ่งหนี

ก็ตามพฤติกรรมเถื่อนที่ก่อขึ้นเรื่อยกลายเป็นบรมีขึ้นชั้น
เป็นขาใหญ่แห่งหาดป่าตอง
ฉายาอ้วนห้องน้ำมาเป็นอ้วนขุนค้อน
แล้วก็เป็นอ้วนบางลาที่ภูเก็ตมีซอยบางลา

แต่ตอนนี้แต่ต้องหนีเงื้อมือกฎหมายอย่างหัวซุกหัวสุนในตอนนี้ นี่ฮะ
เขาก็เผยแพร่แล้วคนก็โอ้โหแชร์กันบอกว่า
แม่ อยู่รอดมาได้ยังไงถึงทุกวันนี้
เพราะว่าคดีเป็นหางว่าวเลยแล้วก็คดีอย่างนี้โหดทั้งนั้นน่ะนะคะ
คดียิงคนตายนี่ก็เคยมาแล้ว